ครับ โอ้โหพี่ชัยโชะเดียวนี่คนเคยแพ้มา ทบต้นทบดอกกันนะ ครับ ใช่
แพทย์สนามบอกว่าชกต่อไม่ได้ถ้าชกต่ออันตรายแน่นอนครับ ครับ
ครับเพชรเกรียงไกรครับต่อศิลาชัยเป็นฝ่าย
ชนะเทคนิคเกิลน็อกเอาท์ไปในยกแรก ใช้เวลา หนึ่ง นาที สี่สิบสอง วินาทีครับ
มาไวไปไวเหลือเกิน ล้างแค้นได้สำเร็จครับ
อย่างที่เรียนไปนะครับว่าทบต้นทบดอกเลยนะครับเอาไปเลยครับ
สามพัน บาทครับทำดีแบบนี้จากกาวซีเมนจระเข้เขียวนะครับ
ขอบพระคุณด้วยนะครับก็กาวซิเมนจระเข้เขียวเองก็มอบ สามพัน บาท
ผู้ที่ชนะน็อกแล้วก็หนึ่งหมื่นบาทแก่ผู้ที่ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทย
จระเข้ฟาดหางครับส่วนคู่รองของการถ่ายทอดสด
คู่ที่สามอยู่เวทีแล้วนะครับคู่นี้เลสเตอร์มาแทน
แต่วันนี้มาแทนแบบมีคุณภาพเจอกับฉลามศึก

ชกมาแล้ว หกสิบ ครั้ง ชนะ สี่สิบ ครั้ง แพ้ สิบแปด ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงิน โชติชัย หรือเปลี่ยนวันนี้เปลี่ยนชื่อเป็นฉลามศึกสขวานิชสังรอด

ชื่อจริงนายทัศพงศ์ศรีขาบอายุ สิบเก้า ปี เป็นชาวจังหวัดนครปฐม
ชกมาแล้ว เก้าสิบหก ครั้ง ชนะ หกสิบเก้า แพ้ ยี่สิบห้า เสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนยอดขุนทัพปอเพชรไข่แก้วที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
มุมแดงนี่มาแทนก็จริงแต่ว่ามาแทนแบบมีคุณภาพนะครับซ้อมรอรายการอยู่ตลอดแล้วนะครับ
เมื่อเช้านี้แสนเหลี่ยมบ้านเจริญศุกร์ก็มาแล้วก็น้ำหนัก สี่จุดหนึ่ง ปอนด์เกินไปลดไม่ลงจริงๆนะครับ

วันนี้เดี๋ยวดูว่าจะฉลองชื่อใหม่ได้ใช้ไรหรือเปล่าพี่ชัย
ครับ ครับ มาแทนแต่ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกสูงยาวกว่า
สูงยาวกว่าฝ่ายแดงครับ ครับ แดงมา
มุมแดงนะครับที่มาแทนครับมาอะเดี๋ยวดูนะครับว่า
คู่รองของรายการครับ ครับ
เลสเตอร์นะครับปอเตรกุลหรือยอดโปลิสนะครับ อ่า
ที่มาแทนนี่ครับ ครับ ครับ ยอดโปลิศปอ เอาทะเลบางสะเลเดิมมานะเออ
สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนส่วนฝ่ายน้ำเงินสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนครับ อะ
น้ำเงินดูลอยกว่าชัดเจนนะครับ ติดตามต่อกับพี่ป่าและพี่บุ๋มครับ

ผู้ชมครับก่อนที่จะดูเลสเตอร์เตะกับบอร์นมัธในคืนนี้นะ ไปดูเลสเตอร์มาต่อยมวยก่อนดีกว่าพี่ปะกางเกงสีแดงนะ
วันนี้เลสเตอร์ปอเตลกุลเจอกับน้ำเงินสูงยาวใหญ่มาเลยครับ โชติชัย ครับ
เป็นแฟนของเลสเตอร์ลุ้นครับ

ก็เชียร์ทั้งกลางวันเชียร์ทั้งกลางคืนนี้ไปด้วยเลย อืม

เป็นมวยมาแทนนะครับเดี๋ยวดูว่ามาแทนแล้วจะมีพิษสงฆ์หรือเปล่า

ลูกใหญ่ลูกขยับของทางด้านโชชัย
หรือที่เปลี่ยนนามมาเป็นฉลามศึก

ทั้งสองคนนี้ก็เคยมาชกในศึกยอดมวยไทยรัฐมาแล้วนะ

ร้อยเอกสมบูรณ์นะครับแล้วก็อำนาจสายฉลาด
ดูจากรูปร่างโครงสร้างแล้วนี่น้ำเงินน่ารักเหลือเกินนะ

ขยับต้องกันต้องบังแข้งซ้ายให้ได้นะครับ

เลสเตอร์ออกเรื่อยอยู่แล้วแข้งซ้าย
ออกได้ตลอดอยู่ที่ปะทะเสียดสีและยุบหรือเปล่า
ตรงนั้นแหละครับต้องลุ้นครับนี่เป็นเกมยกแรก
เอ้าแล้วยกแรกทำไมเทพมายืนที่มุมแดงแล้วพี่ป่า ต้องรอลุ้น
ก็จะไปลุ้นอยู่ที่มวยรองตลอด

นี่ครับหมัด ซ้าย ตรง อ้าว บวกเลยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวแตก

ลูกนี่น่ากลัวนะครับ ยึกหลอกยึกหลอกขยับออกและแข้งซ้ายติดแขน
เป็นฝ่ายขยับเดินเข้าหานะครับ โชติชัยหรือไอ้เจ้าฉลามศึก
ดูว่าวันนี้ออกศึกออกมาแล้วจะดีหรือเปล่านะครับ
ฉลามศึกมันจะคึกขนองหรือเปล่า ขวาวาย วืด ครับแข้งนี้ตีตัวเปล่าเลยหลุดครับขวาลูก นี้หลุด
มีอยู่ช่วงหนึ่งนะเคยนี่ต่อยรายการเงินล้านตลอดนะไอ้เจ้าโชติชัยเนี่ย
เคยเยื่นกับพวกไหนรู้ไหมปากกาเหล็กต่อยพวกนี้ มา เออ อ่าใส่ปากกา เหล็กมาแล้ว
ดูดูเรตเตอร์ขยับแข้งซ้ายคอยรอ หมัดซ้ายคอยใช้แต่ว่าจะใช้ได้การหรือเปล่านะครับ
เลสเตอร์วันนี้กลับมาออกลูกคู่เลยนะเตะซ้ายต่อยซ้ายนะ
รูปร่างเสียเปรียบนะ แต่มีรายการชกนะนี่ครับหลุดครับลูกนี้
โต้คือได้แข้งขวาลำตัวปลายเท้า
โอกาสหวังผลนี่ยาก ช่วงสั้นเสียช่วง
ลูกยึกมียึกมีหลอก

ปลายๆเลย ต้องลุ้นต้องลุ้น

โชติชัยหรือไอ้เจ้าฉลามศึก

มวยเสียช่วงครับเตะวืดแบบนี้ลำบากหมดยก
ครับมวยคู่ที่สามเราผ่านมายกแรก
ครับ ฝ่าย แดงครับ
แต่หลุดโดนฝ่ายน้ำเงินโชคชัยนี่
เอาละครับช่วงนี้ขอบคุณกาวซิเมนจอราเข้เขียวด้วยนะครับ
มอบรางวัล สามพัน บาทแด่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
แก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฟาดหางครับเอาตามต่อยกที่สองครับ
ไปบนเวทีครับยกที่สองรถเก๋งกับรถบรรทุกพี่ปะ
ปะทะกันแล้วเดี๋ยวดูแล้วครับว่ารถเก่งนั้นจะยุบหรือเปล่า
กางเกงสีแดงนะครับเลสเตอร์ปอเตลกุลน้ำเงินฉลามศึก
แข้งซ้ายหมัดซ้ายยังใช้การได้นะครับ เออมันต้องเตะซ้ายต่อยซ้าย
นำออกไปเลยครับต้องขู่ด้วย ต้องชิงออกนะ ต้องสืบให้ลึก ดู นะ
ว่าอันตรายนะ อันตรายแต่ซ้ายต่อยซ้ายนี่หวังผลได้
ถีบซ้ายยันออกไปก่อน นี่ในช่วงต้นยกที่สองแข้งขวาเตะ โชติชัย
น้ำเงินนะครับโชติชัยเปลี่ยนชื่อเป็นฉลามศึก แต่ว่าไม่เกรงกลัวครับ
เลสเตอร์แข้งซ้ายคอยสาด ก็ออกเรื่อยๆอยู่แล้วเลสเตอร์เนี่ย
ตามจังหวะทรงมวยตัวเองอยู่แล้วเสียเปรียบช่วง ชกกับใครนี่แม่
น้ำหนักแบบนี้นี่ได้เปรียบคนอื่นนี่ยากซ้าย น้ำหนักดี
รูปร่างดีขวาครับจั่วลม น้ำเงินนี่จังหวะ
ขวายาวมาน่ากลัวเลยเตะสูงไม่ได้ด้วยกางเกงสีแดง
เตะได้ไม่เกินชายโครงอะพี่บะ ดูดูการขยับนี่เป็นต้นเกมยกที่สองเจอแข้งขวา
ถีบทำลายจังหวะเน้นโอ้โหซ้ายเม็ดนี้เต็มเต็ม
รอจังหวะแข้งแบบนี้แหละครับถ้าโดนเข้าไปแม่ถ้าเก่งรับไม่ทันนี่จุกหยุดไปเฉยๆช็ อตเลยมันเตะ
แรงมากนะ เออเหยียบสายไฟช็อตเลยนะบนเวทีเนี่ย
ต้องลุ้นเกมสนุกครับเจอขวาทะละวะภาวะครับลูกนี้
ต้องจิ้มสายลำตัวแล้วครับ นี่ อ้าว หมัดซ้ายตรง
ขวา แม่ถ้าเตะขวาวืดสองทีสามทีนี่มีเฮเลย ขวาก็หลุดเช่นเดียวกัน
โอ้ยซ้ายเต็มเต็มครับลำตัว จังหวะแบบนี้แหละ
เสียงดังฟังชัดนะครับ ยับ เป็นจังหวะที่เลสเตอร์ต้องการเลยนะพี่ป่า
เน้นเลยเน้นเน้นเน้นที่แข้งซ้ายอย่างเดียวแล้วตอนนี้ ซ้าย
เจอหมัดขวา ถึงกับภาวะเหมือนกัน
เอาละครับ ซ้ายมาอีกแล้วแม่ สาม

เดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบสายไฟช็อตไปเฉยลำบากนะตั้งรับแบบนี้ไม่ดีนะ

โอ้โหแล้วซ้ายแบบนี้ด้วยพี่ป่า
นี่แหละครับ ยี่ห้อศึกยอดมวยไทยรัฐที่ตรงนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
ยังไม่จะแจ้งครับยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับอาวุธของทางด้านไอ้เจ้า

ยังคุมจังหวะอยู่ไงโชชัย

ไอ้ไม่เจ้าเลสเตอร์นี่ไร้กาดโอ้โหเจอขวาครับเต็ม
อ้าวล็อกไป

รอจังหวะแบบนี้เลยถ้าเป็นสมัยก่อนนี่แบบดอกไม้ป่าเลยนะ

เป็น ข่าวว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละครับ หลับมากๆนี่หยุดนะพี่ปา หยุดนะไปล้อเล่น
ในช่วงปลายยกที่สองนะครับ
รอจังหวะจะออกซ้ายอีกแล้วเดี๋ยวดูออกได้ไหมขยับ

มันแต่ละเม็ดแต่ละดอกนี่สะอึกสะอื้นนะครับ
ถ้าหยุดมาสะดุ้งมานี่เรียบร้อยเลยนะ

ซ้ายมาอีกแล้วแม่ไม่บังเลยด้วยครับฉลามศึก
มาเท่าไหร่นี่รับเต็มหมดยกที่สองเข้มข้นแน่นอน
มวยรองคู่เอกของเราผ่านมาแล้วครับสองยก

โยนเข่าเขาได้งามหลายดอกเลยครับ
รูปร่างดีกว่า นะเดี๋ยว ดูว่าจะใช้ เป็นประโยชน์หรือเปล่าครับรูปร่างดีกว่า ครับ

จังหวะที่ฝ่ายแดงเลสเตอร์ปเดลกุลวางแข้งซ้ายไปน้ำเงินฉลามศึก
นี่แม่ไม่ยกขวาบังเลยนะครับ

หมดยกสองเทพธรรมะบอกกางเกงสีแดงเลยนะครับ

ให้เตะข้างล่างไว้ครับเจาะยางสลับด้วย

ไปรับเยอะนี่มันไม่มีคะแนนนะพี่ป่า

อาวุธที่ออกแต่ละเม็ดแต่ละดอกของทางด้านไอ้เจ้าเลสเตอร์เนี่ยอันตรายนะครับ
โอ้โหออกแน่นออกแล้วหนักด้วย

แม่ถ้าบีบแบบนี้ไม่ให้เลสเตอร์เดินนี่สนุกเลย

เดินไว้เดินไว้เดินเน้นหมัดแล้วมาเจอแข้งขวา
มัดขวาวงใน เด้งเข่า เอาละครับ เริ่มจะเข้มข้นแล้ว
ยกนี้ สองยกก็รับแข้งซ้ายไปเยอะนี่ฉลามศึกมันอยู่เฉยไม่ได้แล้วไงพี่ปะ สนุกแน่นอน ช้าไม่ได้ครับโชคชัย
หมัดเน้นแข้ง ยังรออยู่ยังรออยู่รอแข้งซ้ายอยู่นะครับ
ไอ้เจ้า ดึงลูกนี้หลุดครับ
โต้ขวาขยับรถซ้ายติด

ขวาสวยครับแข้งนี้ฉลามศึกขวามาอีกแล้ว
ตัวเตี้ยแบบนี้ครับถ้าน้ำเงินออกแข้งแบบนี้
แม่ถ้าเดินดันออกไปแบบนี้เลสเตอร์เหนื่อยเลยพี่ป่า
เดินด้วยความมั่นใจแล้วตอนนี้ขยับเดินแล้วเตะขวาติดบาง
ดันระวังแข้งดันระวังแข้งนี่แก้ยากเหมือนกันนะ
เนี่ยตัวเตี้ยแบบนี้มันต้องรักษาจังหวะตัวเองด้วยไงพี่ปะ
งานสั่งเดินไวแล้วช้าไม่ได้ครับ
ยังเลสเตอร์ยังขยับอยู่ขยับหมัดซ้ายสวน
ไอ้ขวานี่รูปร่างได้เปรียบแล้วมากเอางัดศอกงัดแข้ง
แล้วเดินบีบแบบนี้ด้วยเลสเตอร์นี่ลำบากเลย
ไปหลายขนาดเหมือนกันครับเลสเตอร์แข้งขวา
เปลี่ยนเสิร์ฟไหมยกนี้ซ้ายยังออกไม่ได้เลยนะซ้ายวืด
เปลี่ยนการ์ดไม่เปลี่ยนเสิร์ฟแต่เปลี่ยนการ์ด อ่าดู เปลี่ยนการ์ดแล้ว
เริ่มขยับเข้าหาบ้างแล้วฉลามศึก รอเฮซ้ายติดแล้ว
ซ้ายอย่างเดียวเลยนะขวาโอ้โหแน่นจริงแข้งนี้
ถ้าซ้ายติดแล้วไม่ดีแน่ละ ไม่ดีแล้วถ้าซ้ายติดนี่
ลวนทั้งเครื่องเลยนะพี่ป่าลูกส่งลูกสูงนี่ไปหมดเลยนะ
รับรับรับหลายดอก วงใน พยายามชุดใหญ่ใส่สูตรไหมพี่ป่าแบบนี้
จับแขนแล้วเด้งด้วยเข่าซ้ายครับ ยังมีเด้งโชว์ยังมีเด้งโชว์
อ้าว ยังมีเด้งโชว์ต้องหันมาแก้สถานการณ์ด้วย
มวยแบบนี้ต้องแก้สถานการณ์ซ้ายไหม ซ้ายแหม ขยับ
รอจังหวะวางซ้ายอยู่นะเนี่ยโอ้ยโดน ขวา ก่อนเข้าไปเต็ม เลย เจอ ขวาก่อนนี่
แรงปะทะนี่แม่รถบรรทุกกับรถเก๋งก็แบบนี้ธรรมดา
วงในพยายามดูล็อกสูตัวตัวเล็กตีตัวใหญ่พลิกหักเท
ล้มทั้งยืนลูกนี้ ปลายยกแล้วในช่วงปลายยกสาม มีหมัดมาเสริมสลับ
ว่ามาเดินต่อครับโชคชัยเน้นหมัดเน้นหมัดเน้นหมัดขวาหมัดฮุกซ้าย
ตามด้วยหมัดขวามาเป็นชุดพยายาม สวน เจอ แข้ง ยังรอ บวกอยู่ ตอนนี้เลสเตอร์รอบวก
ขยับเข้าหาแม่ ฉลามศึกนี่ได้ใจแล้วตอนนี้ถีบยันก่อน
บยัน ปะทะตรงๆลำบากแล้วเนี่ยตอนนี้ลำบากแล้วหมดยกก่อนแม่ โดนไปหลายขนาด
มวยรองคู่เอกของเราครับผ่านมาสามยก ฝ่ายน้ำเงินนี่
โชติชัยนี่เปลี่ยนชื่อเป็นฉลามศึก ดุเนาะ
วันนี้มาดุดันเลย เดินเข้าหาเตะขวาต่อยหมัด เออ

ปะทะ ไปแล้วก็เป็นรองครับ อ่า
มุมแดงนี่มีพี่สมรักคำสิงมาแก้เกมให้แล้วนะครับ

เดี๋ยวดูยกสามว่าจะฉายหรือเปล่านะครับ
ยกที่สี่จะฉายหรือเปล่านะครับตามต่อครับ

แม่ยกสองนี่กางเกงสีแดงนี่

พอยกสามมามันเปลี่ยนเสิร์ฟอะพี่ปะ ฮะ เออ ดู
ตัวสลับ บวกหมัด แล้ว ตอนนี้มียานะมี ยามียามาสวน

ต้องมีฉีดยาแบบ นี้ ซ้ายต้องซ้ายออกก่อนพี่ป่า มี ยาแข้งซ้ายเตะขยับ เจอ
เจอขวายาวนี่เนี่ย เตะส่งมุมเลย

เน้นศอกพยายามแม่ตัวเล็กจะตีตัวใหญ่เนี่ย

ตัวเล็กตีตัวใหญ่ได้ไหม
โอ้ยเจอค้ำเจอแทง

ต้องจับล่างครับต้องรัดเอวให้ได้

แต่ว่าเจอเจอสวนหมัดหมัด
บวกหมัดเตะซ้ายต่อยซ้าย เข้าไป เดิน ไว แต่ว่า

ดันเลยใช้ความใจ
เข่าซ้ายยังตี วงใน

โอ้โหเตะขวากระเด้งกระดอน
บวกอย่างเดียวแล้วตอนนี้เลสเตอร์
ชกแล้วมีเสียงเชียร์ด้วยนะ

คืนนี้เจอกับบอลมัดนะครับ

กดลงมาเท่านั้นเรียบร้อยเลย
ต้องเดินตลอดครับเป็นมวยที่ชกสนุกคุ้มค่าด้วย
แข้งนี้ก็ไปสะดุ้งเลยหยุดเลย ใหญ่กว่านี้พี่ไม่เคยเจอ

สะดุ้งเลยหยุดเข้าไปเฉยเลยพี่ปากนี่

ซ้ายแกต่อยพยายามแต่ไม่เข้าเป้านะ

อยู่ไม่ได้เจอแทงเข้าไปเต็มเลย

หรือว่าโดนไหล่สงสัย
เดี๋ยวต้องมีภาพช้าให้ดูนะครับว่าโดนอะไร

เดี๋ยวดูนะครับว่าภาพช้าโดนอะไร

บริเวณซี่โครงซ้ายนะครับ

จากท่อนแขนลงมาล้าวเลยพี่ปาก

นี่

เลสเตอร์ปอเตลกุลนะครับก็แพ้

สขวันนี้สังรอดหรือว่าโชชัยปอ
สุวรรณโชธไปในยกที่สี่นะครับ

กางเกงสีแดงเป็นมวยมาแทนด้วยนะครับ
เลสเตอร์ปอเตลกุลนะครับ
ก็แพ้ ที เค โอ ทางโชชัยปสุวรรณโชติ

ฉลามศึกไปในยกที่สี่
น่าจะมีปัญหาเรื่องไหล่นะครับไหล่หลุดหรือเปล่า
ต้องรอทางแพทย์สนามเช็คอาการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ถือว่าแม่มวยวันนี้เฮี้ยนอีกแล้วนะครับ

คิ้วซ้ายนี่เลิกเลยครับยกหนึ่ง

น่าจะไหลหลุดนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ